มาช่วงนี้ไปดูเรื่องของน้ำเหล็กไหลรักษาโรคกันหน่อย
คุณผู้ชมค่ะโอ้ผู้สื่อข่าวไปสังเกตการณ์
คนไปกันเยอะทีเดียวคุณนัทพงศ์เรียกว่าเป็นคลื่นมหาชนเลยล่ะนะคะ
คาดว่าวันหนึ่งน่าจะทะลุหมื่นคน
นี่ค่ะที่บ้านของนายรินรักวงค่ะอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลเขาดิน
อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่โอ้โหคนมาจากทั่วสารทิศเลยนะคะ
ไปขอรับน้ำเหล็กไหลควรเขี้ยมซึ่งผ่านพิธีปลุกเสก
ด้วยความเชื่อที่ว่าจะสามารถช่วยรักษาโรคได้นะคะ
ผู้สื่อข่าวลองไปสังเกตการดูแล้วประเมินดูเนี่ย
น่าจะสักประมาณมากกว่า ห้าพัน คนนะ
แล้วมากันตั้งแต่เช้าเลยบางคนรอจนเป็นลมก็มี
ญาติในรินก็ต้องใช้วิธีแจกบัตรคิวเป็นการจัดระเบียบ
คาดว่าถ้าอันนี้ครึ่งวันนะถ้าทั้งวันน่าจะประมาณหมื่นคนถึงได้นะคะ
ก็ชาวบ้านบางส่วนก็มาตั้งแผงค้าขาย
บางส่วนก็เอารถมอเตอร์ไซค์มาวิ่งรับส่งนะคะ
คิดค่าบริการหัวละยี่สิบบาทตำรวจต้องไปนะคะ
ตำรวจภูทรจังหวัดกะบี่ก็ต้องจัดกำลังเข้ามา
เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยเนี่ยค่ะนี่คือ หน้าบ้านของนายรินก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ก็ส่งเภสัชกรมาเก็บตัวอย่างน้ำดื่ม
ที่ผ่านการปลุกเสกนะคะไปตรวจในห้องปฏิบัติการว่ามีการปนเปื้อนอะไรหรือเปล่า
อันนี้ต้องรอยี่สิบเอ็ดวันนะคะถึงจะทราบผล
เจ้าของบ้านก็ให้ความร่วมมือดีค่ะให้เข้าไปตรวจสอบนะคะ
ห้องประกอบพิธีปลุกเสกก็จะพบว่ามีถังน้ำสองถังมีเครื่องกรองน้ำนะคะ
น้ำพอผ่านพิธีปลูกเสกก็จะมีระบบสูบน้ำจากถังไปยังจุดกรอกน้ำ
เขาก็จะให้ได้คนละสามขวดรับน้ำแล้วก็เอาเงินใส่กล่องรับบริจาคคนละยี่สิบบาท
ผู้สื่อข่าวลองคิดเล่นดูนะคะคนละยี่สิบบาทเนี่ยนะคะ
ครึ่งวัน ห้าพัน คน ถ้าคนละ ยี่สิบ ก็ครึ่งวันก็ป่าไปเท่าไหร่แล้วอะ
ก็ลองคูณตัวเลขกันดูแต่ก็ยังมีคนมารับกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
บอกว่าผมอะนะเป็นจิตเวชอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเขาเขาให้ยาผมไปหาแผนกจิตเวชนะครับผมไปผมไปเขาแจกแจกยามาผมไม่บอกโรงพยาบาลนะครับไม่ได้
เขาให้ยาผมทานมาวันละวันละสี่ครั้ง
กล่าวว่าให้ผมนอนอย่างเดียวเลยผมอยู่ไม่ได้ผมกลัวเป็นอามภาษณ์ครับ
ผมก็เลยมาที่นี่พอได้ยามาครับผมล้างท้องไปสองรอบ
ถ่ายออกเป็นเลือดเลยครับ ดีขึ้นเรื่อยครับ
ผมศรัทธาเชื่อมั่นครับผมถึงมา
นายรินยืนยันบอกไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมาหาประโยชน์นะคะ
แต่ที่ทำน้ำเหล็กไหลเพราะว่าพ่อเนี่ย
ดื่มแล้วหายก็เลยมีคนมาขอให้ทำ

จากความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านค่ะ
เรายืนยันไหมว่า
ผมแก่ตำหน้าตีบนให้เขาอย่างเดียว

บ้านมาก็ตั้งบอกว่าไม่รู้ตำเปอร์
ยอมรับไหมว่าเป็นเกี่ยวกับ ธุรกิจเรื่องเรื่องเงินเรื่อง